ปิดท้ายกันที่ห้าลูกยิงสุดสวยนะคะ
นัดเปิดฤดูการเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา

ประเดิมสัปดาห์แรกด้วยลูกยิงสุดสวยที่ไม่ควรพลาด
อันดับที่ห้าเป็นจังหวะบอลสุดสวย

ใช้แผนคว่างบอลไกลให้อนุกูลมินิ

ไปแบบไม่ทันตั้งตัวเลยทีเดียว
อันดับที่สี่เป็นลูกยิงของสามารถการพักดี
ตัวจี๊ดของทีมพัทยาไทเทค

เจ้าตัวจะเลี้ยงบอลไล่ริมเส้นแล้วซัดด้วยขวาเต็มๆ
ลูกพุ่งเข้าเสาสองตุกตะข่ายอย่างเฉียบคม
สุดยอดจริงๆเลยครับลูกนี้

จังหวะนี้มูฮาเมดอุสมานมูซา

พลิกเกมไล่แซงทีมเจ้าถิ่นน้องใหม่
ห้องเย็นท่าข้ามไปอย่างสุดมัน

พัทยาไทเทคเปิดบ้านรับการมาเยือนของซุปเปอร์แคท

แต่พัทยาไทเทคก็ไล่ตีเสมอได้จากโรมา

ที่จะบันบอลผ่านหน้าในด่านของทีมนครราชสีมา

เรียกเสียงเชียร์จาก แฟนๆได้ ลั่น สนามเลยทีเดียวที่เหลือนี่ก็ เรียกพักได้ผมว่า

ตกเป็นของแข้งเทพจากทีมกรมทางหลวง

ชนะนัดเปิดสนามมาแล้วถึง ห้า ฤดูกาล

โดยจังหวะนี้สุธิพรกัดเจริญจ่าย
บอลตามสเต็ปให้บาสกรสกลวาลีซัดให้กรมทางหลวงเข้าไปอย่างสวยงามจริงๆเลยครับ